คุณผู้ชมคะมาติดตามประเด็นนี้กันหน่อยค่ะ
เราพาดหัวไปมันเกิดเหตุสลดขึ้น
เมื่อเช้าที่ผ่านมาเป็นเหตุสลดในโรงเรียนที่นนทบุรีเลย

คือใช้อาวุธปืนยิงเพื่อนจนเพื่อนเสียชีวิตเลยนะ
ปมมาจากความแค้นใจที่เพื่อนชอบล้อว่าเป็นตุ๊ดเป็นเกย์
รอรายงานสดให้คุณผู้ชมได้ติดตามกัน

เกิดเหตุเด็กนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งนะครับ
ยิงเพื่อนเสียชีวิตหน้าห้องเรียนย่านโรงเรียนนนทบุรีครับ
หลังถูกเพื่อนล้อว่าเป็นเพศที่สาม
ขณะเดียวกันผู้ก่อเหตุกำลังจะหลบหนีออกจากโรงเรียนครับ
แต่ถูกคุณครูและปภสกัดจับไปได้
ตรวจสอบภายในกระเป๋าพบมีปืนหน้ากากแล้วก็เสื้อผ้าครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเวลาประมาณ เจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับหลังเคารพธงชาติตำรวจสภ.รัตนาธิเบศรรับแจ้งเหตุยิงกันภายในโรงเรียนย่านถนนเลี่ยงเมืองนนทบุรีอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีครับที่เกิดเหตุอยู่บริเวณหน้าห้องเรียนชั้นม หนึ่งทับสอง ชั้นห้าพบผู้ถูกยิงเป็นเด็กนักเรียนนอนหายใจ
สามารถจะยื้อไว้ได้นะครับก่อนจะเสียชีวิตในเวลาต่อมาสำหรับผู้ก่อเหตุเบื้องต้นทราบว่าเป็นเพื่อนร่วมชั้นเรียนห้องเดียวกันครับตอนนี้ทางครูได้ควบคุมตัวไว้ได้พร้อมอาวุธปืนที่ใช้ก่อเหตุขณะพยายามจะหลบหนี จากการสอบถามทราบว่าขณะที่ผู้ตายกำลังก้มลงถอดรองเท้าเพื่อที่จะเข้าห้องเรียนหลังจากเคารพธงชาติเสร็จก็ถูกเพื่อนร่วมห้องที่มาดักรออยู่ที่หน้าห้องเรียนโด
ชอบล้อว่าเป็นเพศที่สามจนผู้ก่อเหตุเกิดความคับแค้นใจแล้วก็อายกลุ่มเพื่อน
ตัดสินใจนะครับวันนี้ขโมยปืนของพ่อออกมาจากบ้านเพื่อมาชำระแค้น
โดยมาดักรออยู่ที่หน้าห้องเรียน
พอผู้ตายเดินมากำลังก้มถอดรองเท้า
จึงใช้ปืนที่เตรียมมานะครับจ่อยิงเข้าที่ศีรษะเพื่อปิดบัญชีแค้นนี้
ด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจได้นำตัวผู้ก่อเหตุนะครับไปสอบปากคำเบื้องต้น
แล้วนะครับ ที่โรงพักษพรัตนาธิเบศ
ส่วนการสอบปากคำอย่างละเอียดต้องรอประสานสหวิชาชีพ
เข้าร่วมสอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้งด้วย
ขณะที่ล่าสุดขนาดนี้
ทางตำรวจแล้วก็กระทรวงศึกษาธิการนะครับได้มาประชุมติดตามความคืบหน้าที่โรงเรียนแห่งนี้แล้ว
ขณะเดียวกันนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่ประมาณสิบสามนาฬิกา
ทางผู้บัญชาการทางตำรวจเนี่ยนะครับจะมีการแถลงข่าวอีกครั้งหนึ่ง
ที่สพรัฐนาธิเบสถึงความคืบหน้าของคดี
ส่วนบรรยากาศขนาดนี้นะครับก็มีผู้ปกครองบางส่วนนะครับ
รับบุตรหลานกลับบ้านไปแล้ว

ขอบคุณคุณศักดิ์สิทธิ์นะคะเหตุสลดนี้เกิดขึ้นแล้วผู้ก่อเหตุเป็นนักเรียนแค่ม.
หนึ่งเท่านั้นเองนะคะหลายคนติดตามข่าวนี้แล้วก็สะเทือนใจว่าสังคมไทยทำไมถึงเป็นแบบนี้
ใช่นะครับแล้วก็ความกดดันที่เกิดขึ้นกับเด็กนะครับ
ทำให้เกิดเหตุการณ์ที่อาจจะไม่ทันได้คิด

ก็ต้องรอติดตามเรื่องของการแก้ปัญหาต่อไปด้วยนะครับ